เคยมีการพูดถึงกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับกรณีรถที่อายุเกินเจ็ดปี
เขาจะบอกว่าห้ามมาขับในกรุงเทพหานคร
ถ้านำมาใช้ในกรุงเทพจะต้องเสียภาษีเหมือนรถใหม่

เช็คกันหน่อยเพราะว่าหลายคนแชร์แล้วทุกคนเนี่ย
อุทานขึ้นมาเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้าก็เพิ่งผ่อนหมด

ถูกไงคุณหลายคนก็เลยแบบว่าทำไมทำกันแบบนี้ล่ะ
ทีนี้เรื่องนี้นะคะก็เลยเป็นข้อความที่ตอนนี้
เขาแชร์กันในข้อความเนี่ยเล่าข้อความให้คุณผู้ชมฟังก่อน
บอกว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย
พันธุ์ตำรวจตรีอดุลนรงศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวว่า
นำเสนอโครงการจำกัดอายุการใช้งานรถยนต์ต่อรัฐบาล
โดยรถยนต์ที่อายุเกิน เจ็ดถึงสิบ ปี
จะห้ามนำเข้ามาวิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ถ้าหากนำมาวิ่งต้องเสียภาษีเทียบเท่ารถยนต์ใหม่

โอ้โหหลายคนออกมาพูดเลยว่านี่เหยียดจังหวัดกันเหรอ
ทำกันแบบนี้คือทำไมฉันแค่ไม่มีเงินซื้อรถใหม่
ต้องเหยียดฉันไปอยู่นอกเมืองเลยหรือยังไง
ทีนี้เนี่ยเราเลยไปตรวจสอบดูนะครับ
ปรากฏว่าเนื้อหาแล้วก็รายละเอียดทั้งหมด
ทุกตัวอักษรที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คุณผู้ชมดูวันที่เป็นข่าวเก่า

เคยมีข่าวนี้แชร์มาแล้วครั้งหนึ่ง
เรื่องของโครงการที่ถูกนำเสนอไว้นะคะ
ทุกตัวอักษรเขียนเหมือนกันเป๊ะ
แล้วตอนก่อนหน้านี้ปีห้าหกเนี่ย
ก็มีการวิภาควิจารณ์แล้วก็ถกเถียงกันแบบนี้เหมือนกัน

ซึ่งแน่นอนประชาชนไม่เห็นด้วย
ก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้โครงการนี้
ก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด
สรุปเป็นข่าวเก่านะคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นก่อนแชร์ดูเราก่อน
ฟังเราก่อนตอนเช้าจะได้เอาไปบอกเพื่อนได้ว่า

ไม่ต้องไปแชร์มันไม่คืบหน้า
ค่ะเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ